มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะพระจับพ่อค้ายาบ้า
หลายคนงงนี่มันกิจของสงฆ์เหรอ?
หน้าที่ของสงฆ์เหรอไม่ค่ะคุณผู้ชมคือจะบอกว่า
พระรูปนี้เนี่ยท่านปลอมตัวมาจริงแล้วเป็นผู้กองอยู่ที่มหาสารคามนะคะ
อืม ไปสืบทราบมาว่าจะมีการส่งยากันนี่เห็นไหม
นี่ไม่ใช่พระจริงนะ ลงทุนมากลงทุนมากค่ะ เขาโกนผมโกนคิ้วเลยนะ โอ้โห
แขวนบัตรแล้วสายสืบ อ่า เป็นผู้กองนะฮะ ร้อยตำรวจเอกจากมหาสารคามค่ะ
เฮ้ยปุ้ยนี่มันเหมือนในหนังเลยพอจับคนได้เสร็จแล้วผมร้อยตำรวจเอกณัฐพงศ์มูฮัมหมัดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ เมื่อก่อนในหนังใช่ไหมอันนี้มีจริงพี่เบิร์ตนะคะ
ร้อยตำรวจเอกปลอมตัวเป็นพระจับพ่อค้ายาบ้าเห็นไหมสุดท้ายภารกิจลุล่วงสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ
เมื่อกี้นั่นแหละค่ะคือร้อยตำรวจเอกสมควรปริศวาเป็นรองสารวัตรสืบสวน
สภวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะคะท่านลงทุนปลอมตัวเป็นพระเพื่อจะเข้าไปจับพ่อค้ายาเสพติด
ถามว่าต้นเรื่องเนี่ยมันมาได้ยังไงเรื่องนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากการสืบสวนนะคะ
ก็ท่านได้รับแจ้งจากสายลับว่านายสุริโยและนายศักดิ์ศรีซึ่งสองคนเนี่ย
เพิ่งจะพ้นโทษคดียาเสพติดออกมาจากเรือนจำแล้วก็ไปมีพฤติการจำหน่ายยาบ้าในเขตพื้นที่วาปีปทุม
นายสุริโยจะเป็นคนขับรถนำยาบ้ามาส่งให้กับลูกค้าที่วัดปากน้ำตำบลหนองหาย
ชุดปราบปรามยาเสพติดสภวาปีปฐุมก็เลยวางแผนจับกลุ่มนะคะ
นี่นี่เขามีการวางแผนกันเกิดขึ้นนะอันนี้ช่วงจังหวะการจับกลุ่มนะคะเดี๋ยวไปฟังเขาหน่อยค่ะ

เนียนมากๆเลยนะ เออนี่นะ จากผู้กองมาเป็นหลวงพี่สู่การจับกลุ่มพ่อค้ายาเสพติดแหมเต็มสิบไม่หักเลยนะ
วิธีการนี้นะคะเอาล่ะคุณผู้ชมหลังจากที่จับกลุ่มนายสุริโยได้นะคะก็
มีการไปตรวจค้นไปพบยาบ้านี่ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยพบ สามพัน กับอีก หกสิบเก้า เมตรนะคะ
เจ้าตัวให้การยอมรับสารภาพบอกว่า
ร่วมกับนายศักดิ์ศรีลักลอบจำหน่ายยาบ้าในพื้นที่
โดยซัดทอดไปที่นางแอ๋วนางแอ๋วคือใคร
นางแอ๋วเป็นชาวอำเภอกันธรารมจังหวัดศรีสะเกด
เป็นคนบงการเป็นคนสั่งการ
และมีการไปเช่าบ้านร่วมกันไว้ที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ด
ตำรวจเขาก็เลยมีการไปขยายผลต่อค่ะ
ไปจับตัวคนที่เหลือแล้วก็ยึดยาบ้าที่เหลือมาได้นะคะ
พบยาบ้าเพิ่มอีกห้าร้อยเมตรนะคะ
ยิ่งหายิ่งเจอไปเจอที่ฝากระโปรงหลังรถยนต์อีกยี่สิบสี่มัด
มัดเนี่ยคือมัดละสองพันเมตรนะ
ไปพบกระเป๋าสะพายสีน้ำตาลในรถมียาบ้าอีกสี่ถุงค่ะ
รวมแล้วของกลางยาบ้าที่ตำรวจไปยึดมาได้เนี่ยคือ ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เม็ดนะคะ
ผู้ต้องหาทั้งสองคนสุริโยและศักดิ์ศรี
รับสารภาพบอกว่าไปรับยาบ้ามาจากอำเภอเขมราช
จังหวัดอุบลราชธานี มาจากนางแอ๋วไปรอรับยามาจริงๆแล้ว
ยาบ้านเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งล้านสองแสนเมตรนะคะ
เตรียมที่จะไปนำส่งให้กับลูกค้าตามจุดต่าง
ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามแล้วก็อีสานตอนล่าง
นางแอ๋วไปรับยาไปติดต่อซื้อยาบ้ามาจากเจ๊ชาวลาวอีกทอดหนึ่ง
ตำรวจบอกว่าเอาล่ะก็ต้องมีการขยายผล
แล้วก็สาวย้อนกลับไปนะคะว่าเจ๊ชาวลาวเนี่ยเป็นใครนะ
แล้วอยู่ตรงไหนของลาวเดี๋ยวต้องมีการประสานกับตำรวจของลาวด้วยนะคะ